มีรายเดอร์คนหนึ่งเขาขี่จักรยานยนต์ไล่ตามรถหรู
ไปชนท้ายจักรยานยนต์อีกคันนึง

แล้วก็หนีนะฮะช่วงที่เขาไล่ตามเนี่ยไปดูนะครับ

ต้องยอมใจหนุ่มรายเดอร์นะคะ

พอเช่นี่ขับได้แบบได้เร็วมากนะ

กันชนเนี่ยฝั่งหน้าซ้ายนี่ยังพังอยู่เลย

คนที่ขี่จักรยานยนต์ไล่ตามเนี่ยนะฮะ

ไล่ตามรถหรูคันนี้ที่ไปขับชนท้ายรถจักรยานยนต์คันหนึ่ง

แห่งหนึ่งแถวถนนนราธิวาสรัชนครินนะครับ
แล้วก็หนีมาเลยนะ
ทั้งที่ตอนนั้นคนขี่จักรยานยนต์ที่ถูกชน

แต่คนขับรถหรูคันนี้แบบโอ้โหไม่ลงมาดูเลยนะฮะ
แล้วไปเลยนี่ไล่ตามยังไม่จอดเลยนะครับ

ท่านผู้ชมครับเราคุยกับคุณเบิร์ตนะฮะ
คุณเบิร์ตบอกว่ารถหรูคันนี้
เลี้ยวออกจากซอยมาก่อนเลี้ยวมาอย่างเร็ว
แล้วไปชนจักรยานยนต์เข้าอย่างจัง
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยหลบไม่พ้นนะ
ไฟหน้าด้านซ้ายเนี่ยของรถหรูเนี่ยแตกเลยนะฮะ

แต่เขาไม่สนใจเขาหนีไปเลย
นี่ตรงนี้นะฮะความเสียหายนะครับ
หนีไปเลยฮะ ก็คุณเบิร์ตบอกก็พยายามขี่ไล่ตามนะฮะ แต่ไม่ทันแต่ว่ามีคลิปนะฮะเนี่ยฮะตอนนี้ส่งคลิปให้กับตำรวจแล้ว ค่ะ
ท้องที่เกิดเหตุนี้อยู่ในท้องที่สอนอทุ่งมหาเมฆนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงห้าทุ่มสามเมษายน
วันนี้เราถามไปยังพันธมตเอกกฤษดามานะวงศกุลนะฮะ
ท่านภูมิกับการสอนอทุ่งมหาเมฆ
ทางตำรวจเนี่ยบอกว่า ตอนนี้ทางญาติของคนเจ็บมาแจ้งความไว้แล้ว
เพราะคนเจ็บยังอยู่โรงพยาบาลนะ

เดี๋ยวออกจากโรงพยาบาลคงมาให้ปากคำเพิ่มเติม
ขณะเดียวกันวันนี้คนขับรถหรูคันนี้เนี่ย
มาพบพนักงานสอบสวนแล้ว
เขายอมรับสารภาพนะฮะว่าขับรถ
ขับรถชนรถจักรยานยนต์จริง
แล้วก็ไม่ได้หยุดให้การช่วยเหลือ
ตำรวจก็แจ้งข้อหาไปก็คือชนแล้วหนี
แล้วก็ขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
รอให้คนเจ็บเนี่ยออกจากโรงพยาบาลได้ก่อน

โอ้โหคุณขับรถหรูขนาดนี้ราคาเป็นสิบล้าน
คุณไปชนคนบาดเจ็บแล้วคุณไม่ดูดำดูดีเขาเลยเหรอ
แต่เข้ามาวันนี้เนี่ยมันก็เลยมีคำถาม

อะไรพวกนี้มันยังตรวจทันกันไหม

อะไรก็ว่ากันไปตรงนี้เนี่ยนะฮะ ยังไงก็ฝากพี่ๆตำรวจสอนอทุ่งมหาเมฆหน่อยก็แล้วกันนะฮะ นะคะ ค่ะส่วนเหตุ